ชาวบ้านเขาไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเดินโซซัดโซเซ
เนื้อตัวมอมแมมเปลือยกาย

จ้อนตามร่างกายมีเหมือนมีรอยถูกทำร้ายนะฮะ
เธอก็เดินออกมาชาวบ้านก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น

สุดท้ายก็ไปตามจับคนก่อเหตุได้เป็นเพื่อนเขา

แล้วก็กระชากเสื้อผ้าจนขาดหมดเลย

นี่คือนายนิธิเบสยาวุฒิ
หรือว่าในบอลอายุยี่สิบสี่ปี

ถูกตำรวจภูทรแม่ม้อที่ลำปางตามจับได้

เพราะว่านายนิธิเบส
ไปทำร้ายร่างกายนางสาววริสรา

ของร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งจนบาดเจ็บ

ผู้ต้องหาก็สารภาพว่าก่อนเกิดเหตุนะ

แวะไปหาผู้เสียหายที่ร้าน

ก็ชวนกันไปนั่งดื่มเหล้าต่อที่บริเวณอ่างเก็บน้ำ
ห้วยทราย ระหว่างนั้นเนี่ย
ตอนเมาแล้วก็ไปทวงเงินผู้เสียหาย

ตัวเขาเองก็เลยคว้ามือผู้หญิงเอาไว้
แต่ผู้หญิงผู้เสียหายกลับหันมาทุบตีเขาก่อน

เขาก็เลยโมโหทำร้ายตอบโต้ไป

ทำร้ายจนผู้เสียหายสลบไปเลยอะครับ

ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุในครั้งนี้

หลังเกิดเหตุญาติก็ออกตามหาผู้เสียหาย

เดินโซซัดโซเซสภาพเปลือยร่อนจ้อน

ตามร่างกายมีแบบแผลถูกทำร้ายร่างกายหลายแห่ง

ส่งโรงพยาบาลตอนนี้อาการปลอดภัย

น่าจะยังเมาอยู่เลยดูจากสีหน้าท่าทางยังคงเมางงอยู่

เขาไม่ให้ก็เลยทำร้ายซะเลยนะครับ